เรื่องของการแสดงหมอลำไม่ใช่แค่คนอย่างเราที่อยากดูหมอลำ
หมอลำมันม่วนมันสนุกนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
พระท่านก็มาดูหมอลำค่ะ
ถ้าขำก่อนจะบาปมากเลยคะ
เป็นบัตร วี ไอ พี โอ้โหมีตังค์ให้บรรทมด้วย
นอนดูเลยว่าไงกันเลยค่ะคนยังดูคอนเสิร์ตหมอลำ
แล้วทำไมหนอพระพุทธรูปถึงจะนอนดูไม่ได้
ตายแล้ว อย่าบาปเด้อหลวงพ่อ
เรื่องของเรื่องมาแสดงตรงนี้พอดีหรือเปล่า
คือตรงนี้เขาจัดงานคอนเสิร์ตไงล่ะคุณเห็นไหม
คือจะเอาจริงนะพอมีพระนอนอยู่ตรงนี้
ไม่มีใครกล้าตีรังกาเลยนะคะหน้าฮ้าน
ใช่ไหมหมอลำเนี่ยมาทำการแสดงได้ถูกที่มากเลย
เหมือนมาแสดงให้ท่านดูเลยนะ
คือนอกจากองค์พระนอนที่นอนฟังหมอลำแล้ว

ก็จะมีพระพุทธรูปอีกองค์ที่กำลังนั่งฟังหมอลำเหมือนกัน
คือตรงนั้นน่ะเป็นลานวัดไงคุณลานวัดเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปอยู่แล้วตามปกติใช่ไหมคะ
โอ้โหเพราะว่าที่นั่งท่านเหมือนมีสารานะเรามาดูกันดีกว่า
บางคนบอกว่า ดิฉันชอบปางฟังลำ

จะฟังที่ไหนอย่างไรตอนไหนก็ได้
เป็นคอมเมนต์ในโซเชียลนะคุณผู้ชม
ไม่ดราม่งดราม่าอะไรกันไปเอามาให้ดูกันในแง่มุมของโลกโซเชียล
ที่เขาเห็นมุมน่ารักของการไปดูคอนเสิร์ตหมอลำ
ก็เลยถ่ายมาลงคลิปในโซเชียลในติ๊กต๊อกนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณผู้ใช้งานติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยค่ะ
เรื่องราวลักษณะแบบนี้เรามาเล่าให้ดูในมุมสนุกขำกันนะ